มาต่อกันที่เหตุน่าสลดนะครับ
เพราะว่าถ้าคนรักสุนัขดูคลิปนี้
แล้วบอกโหรับไม่ได้จริงนะครับ

และในกระสอบมันยังมีการดิ้นอยู่เลย

แล้วลุงคนนี้เอาไม้ทุบลงไป
เสียงสุนัขร้องด้วยความเจ็บปวด
คุณผู้ชมดูคลิปนี้นิดเดียวนะฮะให้ดูนิดเดียวครับ

นี่แหละครับขนาดเราเซ็นเซอร์ไว้แล้วนะฮะ
แต่ได้ยินเสียงแบบนี้เราก็สงสารนะเจ้าสุนัขตัวนี้
โดนจับยัดใส่กระสอบแล้วก็ทุบทั้งเป็น

โดยมีชายจับสุนัขใส่กระสอบและทุบหลายครั้งจนมันตาย
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่าฆ่ามันเพื่อจะเอามากินหรือเปล่า
และก่อนหน้านี้ก็มีสุนัขหายไปหลายตัวนะครับ

สพท่าบ่อจังหวัดน้องคายออกติดตามตัว
เจอครับเจอคนที่ทุบสุนัขในกระสอบ
แล้วก็ที่เห็นในคลิปนะครับ
อยู่ที่บริเวณหลังบ้านแห่งหนึ่งหมู่สองตำบลบ้านว่านนะครับ
แล้วก็เข้าจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้สองราย
เพราะมันผิดกฎหมายแล้วคุณนะทารุณกรรมสัตว์นะครับ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายพิมารชัยเดชอายุ สี่สิบเก้า ปี
ชายที่ปรากฏในคลิปนั่งหันหลังนั่นแหละครับ
แล้วก็มีชายร่วมอีกคนนึงนะคุณ
ร่วมในการก่อเหตุคือนายคุณเขางามอายุสี่สิบเก้าปี

ก็นำตัวมาที่โรงพัก
แล้วก็มีการพูดคุยกับทั้งสองคน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
เขาโมโหโมโหอะไรรู้ไหมคุณ
โมโหว่าสุนัขตัวนี้มันกัดไก่ของผม
ตำรวจก็ถามว่ามันกัดต่อหน้าเลยเหรอ
เขาบอกใช่มันกัดไก่ของผมต่อหน้าเลย
และทีนี้แม่ก็บอกผมเหมือนกัน
บอกว่าสุนัขตัวนี้มันมากัดไก่ของผมหลายทีแล้ว
ตอนนั้นผมไม่อยู่บ้านแต่แม่ก็คอยบอก
แล้วแม่ก็บอกว่าจะต้องฆ่ามันทิ้งซะ
ผมก็เลยจับยัดใส่กระสอบแล้วก็เอาไม้ทุบอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ตำรวจก็บอกรู้ไหมว่ามันผิดกฎหมาย

ผู้ชายคนนี้บอกผมก็เพิ่งรู้ข้อกฎหมายแล้วครับ
นี่คือโทษนี่จำคุกนะสองปีเลยนะคะ
ใช่ฮะตำรวจบอกคราวหน้าอย่าทำแบบนี้อีกนะมันสะเทือนใจ
เขาก็บอกพอผมรู้กฎหมายแล้วเดี๋ยวผมจะไม่ทำอีกนะครับ

ทีนี้ครับตำรวจก็ฝากถึงประชาชน
แล้วก็ขอเตือนว่าเรามีกฎหมายพรบคุ้มครองสัตว์
ทุกประเภทรักชีวิตเช่นเดียวกับมนุษย์
อยากให้ทุกคนนั้นมีจิตใจเมตตา
แล้วก็ไม่ทารุณกรรมสัตว์นะครับ
แล้วก็เบื้องต้นนะฮะตำรวจได้แจ้งข้อหาสองคนนี้

ซึ่งกฎหมายนี้มีโทษจำคุกไม่เกินสองปี

หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ก็ถือว่าเป็นคลิปสะเทือนใจจริงนะฮะ